อบจมหาสนุกวันนี้คุณเสนาลิงและคุณหนูแหม่มควงแขนกันมาพักร้อนที่ริมทะเลครับ
ดูดูสิครับบรรยากาศยามบ่ายแบบนี้เนี่ยเฮ้ยอยากจะกระโดดสักตูมสองตูมเชียวล่ะ

ตอนนี้เนี่ยสองพิธีกรของเราพร้อมมอบความสนุกแล้วจ้า
เออดีนะดีเนี่ย
อะไรนะเอาลงได้แล้วใช่ไหมอ๋อโอเค

ขอต้อนรับสู่รายการอบจ มหา สนุ อบจ มหา สนุก
รายการที่มีชาวบ้านเป็นผู้เล่นมีชุมชนเป็นเป้าหมายมีความสนุกกระจัดกระจายนะครับ

แน่นอนถ้าหากว่าคุณพร้อมนะคะ ลุกขึ้นมาเตรียมโยกย้ายใส่สะโพกพร้อมเราเลย
ขอให้คุณมีของดีมีของเด็ดชุมชนไหนมีความสามัคคีท้าเรามาได้เลย
ครับผมแต่ก่อนจะไปก่อนจะไปเจอชุมชนว่าวันนี้เป็นใคร
วันนี้เรามานอนชายหาดแบบนี้จะนอนกิน

อยู่ที่หาดบางแสนครับผม
ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเลยคุณผู้ ชมค่ะครับผม
มาเที่ยวเล่นเนี่ยเหมือนพ่อแม่พี่น้องเนี่ย กำลัง นั่งกัน เออ โอ้ โหนั่งกันเต็มไปหมดเลย ใครเดิน เฮ้ย กุ้งทอดไหมกุ้งทอดลุงลุง ลุง ลุงลุงลุงลุงลุงลุงขอหน่อย สวัสดีครับ ครับ กุ้งทอดปู ทอด ครับพี่ ครับกุ้งทอดปู ทอดไหมครับ พี่ครับ โอ้สวัสดีครับพี่ครับช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับกุ้ง ทอดปูทอดนะครับเป็นกุ้งทอด นะฮะฮะ ลงมา มามา มามา เดี๋ยวเดี๋ยว ตกลงแกเป็นอะไรเนี่ยแก เป็นโจรหรือแกเป็นคนขายแถวนี้เนี่ย
อ๋อขายของบางหน้าครับอาศัยดักปล้นด้วยครับไม่ใช่ครับพี่ ขายของอย่างเดียวครับ อ๋อขายดิบขายดีเหรอ อ๋อก็ขายดีครับครับ เดี๋ยวขายขายดีไหมขายดีไหม ครับผม ครับผมเอาดีมาที่หนึ่ง เอ้พี่ฮะพี่จะมีปัญหากับผมเหรอครับ ฮะ จำไม่ได้เหรอครับ เอ้าโถใส่ขนาดนี้ทำไมจำไม่ได้ โอ้ โห เฮ้ย ใครเนี่ย ใครอะ ใครอะ ใส่ ใส่ ใส่ขนาด นี้จำไม่ ได้จำไม่ได้ ว่าเหรอ ใส่ เยอะขนาดนี้จำไม่ ได้โอ้โ ห
อย่าลืมฟังกันโอ้ ไม่ใช่ครับ เอา งี้โอ้ย เอาเขา เอาหนวด ออกก่อน แหม โอ้ กระชากหน่อย อุ้ย คันไปหมด ปลอมตัวโอ้ยเดี๋ยวคนรู้สินี่หารายได้เสริม พี่นุ้ยพี่นุ้ยโอ้โห โอ้โห แล้วปลอมตัวทำไมปลอมตัวทำไม พี่นุ้ย พี่นุ้ยพี่นุ้ยเอาออกเอาออกร้อน ร้อนร้อนเออ เออเออ เอาเลย อย่ามัวแต่เพลิดเพลินกันอยู่เลยครับตอนนี้เนี่ยกลับไปหาพ่อจ๋าแม่จ๋าที่เขารออยู่กันเถอะครับ
ความสุขมากพี่ โหอะเราอยู่ตรงนี้เราต้องต้อนรับพ่อจ๊ะแม่จ๋าชาวจังหวัดชลบุรี โอ้โห ก่อนที่จะเล่นกับเขาต้องเจอเจ้าบ้านก่อน วัน นี้มาต้องเจอเจอเจ้าบ้านนิดนึงนะคะ ขอต้อนรับอ่าดีมาก พี่ ครับ

บอดี้การ์ดด้วยอะ เดี๋ยวบอดี้การ์ดหรือเปล่าหรือลูกท่าน ก๊อปปี้มาเลยอะสวัสดีท่านก่อนน้อง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านนายก มากับใครคะ ลูกชาย ลูกชายครับ ลูกชาย บอดี้การ์ด
ประจำตัวครับ บอดี้การ์ดแต่เป็นบอดี้การ์ดหนังกระติกเนี่ยนะคะ
คือเด็กสองคนเนี่ยเป็นเยาวชนคนเก่งของจังหวัดชลบุรีนะสร้างชื่อเสียงนะครับออกรายการทีวี
มามากมายแล้วฮะ คนคน นี้ A คนนี้ B อ่าฮะ อ๋อเออ หน้าเหมือนกันเป๊ะเลยอะ มีความ เชี่ยวชาญและแม่นยำในเรื่องหนังกระติกมาก เออ ใช่ครับ
รางวัลเป็นแชมป์ต่างๆ มากมายในชลบุรีเอ่อเป็นเรียก
ชลบุรีเนี่ยมันจะมีประเพณีพื้นบ้านนะประเพ
วิ่งควายต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการแข่งขันยิงหนังสติ๊กต่างๆหรือว่าที่บางพระนะอำเภอศรีราชาหรือที่บางละมุง

ก็จะไปแข่งขันแล้วก็ ชนะมานะครับ ไปแข่ง ยิงตั้งแต่
ขวบเลยเหรอเรียกว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถคลอดมานี่หนังกระติกออกมาด้วยเลยเปล่า เฮ้ยขอดูหน่อย เฮ้ย นี่นี่เขามีเอกลักษณ์ นี่ บีบม้าเหรอ หมายถึงอะไร ปีเราปีเราเกิดหรือว่ายังไง แล้วทำไมชอบ เฮ้ย ม้า ไม่ครับ

ดูสิ คุณตาสวัสดีค่ะ คุณตา คะ คุณตา ไม่ระหว่างตากับเด็กใครแม่นกว่ากันตอนเนี้ย
ฝ่าครับ โอ้โห อ้าวตามมาแทนเด็กไปนั่ง อะไป เฮ้ยไม่ได้นะครับ

ตามาแทนซะอย่างนั้นน่ะแม่มองปุ๊บก็รู้แล้วล่ะครับว่าตอนหนุ่มๆคุณตาคนนี้เนี่ยก็แม่นไม่
ครับตอนนี้เนี่ยก็ได้เวลาไปพิสูจน์กันแล้วว่าลูกไม้สองหนุ่มฝ
ดคู่นี้เนี่ยจะหล่นไกลต้นหรือเปล่า ตอนนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ คือ แอปเปิลก่อน เป้าของเรามีกี่อย่างนะคะพี่ลิง ครับผมที่แอปเปิล

นี่ลูกเล็กกว่าลูกกระสุนที่เขาอะดูลูกกระสุนหน่อยโชว์ลูกกระสุนหน่อยลูก
ลูกเนี่ย ใหญ่กว่าลูกนี้อีกนี่ ใช่ครับ

ขออีกที

โอ้โห

เดี๋ยวจะนับหนึ่งถึงเช้าแล้วยิง
ถึงสิบ หนึ่งถึงสาม ให้เวลามันหน่อย

เฮ้ย เฮ้ย

เคยยิงลูกเล็กขนาดนี้มาก่อนไหมลูก อ่า

ชมลูกองุ่นเนี่ยว่าสุดยอดแล้วแต่แค่นี้
เนี่ยสำหรับสองพี่น้องเอบีถือ
ว่าจิ๊บจิ๊บล่ะครับ โอ้ยเดี๋ยวจะบอก

กเจอเด็กเจ้ ไหนอีกอะ มีอีกอะ โอ้โหอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวดูเด็กเจ้
มันจะไหวไหม

ไปนะกี่ขวบแล้วเราเนี่ย

กะทำให้ถึงแซดเลยหรือเปล่า

ถ้าโดนเอาไป หนึ่งพัน บาท

สี่ค่อยๆหนึ่งสอง

หนึ่งพันบาท โอ้โห

เมื่อกี้ยิงแบบทิ้งกระจาย

ยิงแบบว่าเข้าที่เก็บเลย
เอามาเป็นรูรูเลย

โอ้สุดยอด
ตายแล้ว สมาธินี่ทำด้วยอะไรเนี่ย เข้าไปเลย
ปากขวดพลาสติกเนี่ยมีขนาดเล็กแค่สองเซนติเมตรเท่านั้น
ยังสามารถยิงเข้าตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยครับ
ถ้าทำได้ยังไงเนี่ยสุดยอด
แต่ต่อไปครับเป็นคิวโชว์ความแม่นของเด็กเจ๊หนูแหม่ม
ที่จะมาโชว์ฝีมือแบบเน้น
โอเค ตัวเล็ก 三 本身小马身家为号码叫吗？小拿做呢要马，马甲变那下。

ยังยืนงงภาษาเขาอยู่เลย
น้องซีพร้อมแล้ว ยิงเลยครับผม
หนึ่ง สองสามเอซี

ลูกหลานของท่านเนี่ยนะเก่งมากๆ

นายกขาแนะนำสถานที่ที่เราจะไปเที่ยวกันค่ะ
ที่ในตัวเมืองชลบุรีเนี่ยก็จะมีอาหารพื้นบ้านนะครับ
หรือว่าของอร่อยๆมากมายนะครับครับ ค่ะ
แต่ว่าคนที่มาชมรีแล้วเนี่ยที่จริงอยากที่จะให้ให้มาลองนะครับ
ซึ่งไม่หากินที่อื่นไม่ได้ก็คือปลาโคก นะครับ

ตะเพียน ต้มเค็ม ใช่ปลาตะเพียน ต้มเค็ม

ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวแหละตอนนี้บริเวณตัวเมืองชลบุรี
ก็จะมีเป็นเหมือนแลนด์มาร์คใหม่นะครับ

มีอีกหลากหลายสละสถานที่ ไปชมกันค่ะ ครับ

ทะเลงามข้าวหลามอร่อย
หวานจักสารดีประเพณีวิ่งควาย
นี่แหละครับคือคำขวัญประจำจังหวัดชนบุรี
แต่ถ้าพูดถึงประเพณีวิ่งควายแล้วเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของชนบุรี
ที่มีหนึ่งเดียวในประเทศไทยและหนึ่งเดียวในโลก
บรรยากาศภายในงานครับมีความสนุกสนานคึกคักกันทุกปี
เห็นแบบนี้แล้วก็อย่ารอช้ามาร่วมแจมร่วมสนุกกันเถอะครับคุณผู้ชม
ถึงแม้ว่าชนบุรีจะเป็นเมืองแห่งท้องทะเลครับ
แต่ก็ใช่ว่าจะหาทานปลาทะเลได้ง่ายได้ทุกชนิดนะ

ที่เป็นวัตถุดิบหลักในเมนูปลาคกชาย
หรือปลาตะเพียนทะเลต้มเข็ม
อาหารพื้นถิ่นของชาวชนบุรีนี้เนี่ยก็ยังหาทานค่อนข้างยากเลยล่ะครับ
แต่มาถึงชนบุรีทั้งทีจะพลาดเมนูนี้ไปได้ยังไง
เชิญเลยครับเชิญเชิญมาที่ร้านลิ้มย่งเฮงร้านนี้
และจะไม่ผิดหวังปลาคกสูตรดั้งเดิมจากเมืองซัวเถา
ที่พิถีพิถันในกระบวนการทำทุกขั้นตอนครับ
จะมีรสชาติเค็มเผ็ดเพราะจะต้มในน้ำพะโลเป็ดครับ
โรยหน้าด้วยกระเทียมพริกแห้ง
แล้วจะได้รสเปรี้ยวจากผักกาดดองที่ต้มนานจนเปื่อย
กลิ่นเนี่ยหอมชวนหิวเชียวล่ะครับ
ถ้าอยากจะทานเมนูปลาคกชัยสูตรโบราณโบราณของแท้
ก็ต้องมาที่นี่เลยครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
อิ่มท้องจากอาหารกันไปแล้ว
มาอิ่มอกอิ่มใจกันต่อครับกับบรรยากาศดี
แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของชนบุรี
ที่นี่เนี่ยคือสะพานชนละมากวิถีแปดสิบสี่พันศา
เป็นสะพานเลียบชายทะเลประมาณห้ากิโลเมตรครับ
ที่นักท่องเที่ยวเนี่ยเลือกเดินทางมาพักผ่อน
ขับรถชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของท้องทะเล
อิ่มอกอิ่มใจแถมยังอิ่มท้องแบบนี้เนี่ย
ไม่มาไม่ได้แล้วล่ะครับ
เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวมา
ครับผม ขอบคุณเด็กน้อยด้วยนะครับ น่ารักมากนะครับ แล้วก็ต้อง เออ
ขอบคุณท่านนายกที่พาไปดูนะ เออ แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ช่วงต่อไปค่ะเราจะพาไปพบกับช่วงขอ ครับผม ขอ

เตรียมตัวเลยใครจะได้

นี่ปลาเค็มปลาเค็ม
แม่ ปลาอะไรมีสองหัวแม่

ปลาดุกกับปลาช่อนมันติดกัน

อ๋อปะจ๋อ